ไปต่อกันที่พลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยนะคะนายกกิตติมศักดิ์สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
แถลงข่าวค่ะกรณีที่นางบุษบายอดบางเตยค่ะนายกสมาคมและคณะกรรมการบริหารประกาศลาออกทั้งคณะ
แอบบันทึกการสัมภาษณ์สิริพุทธกุลน้อย อดีตนักยกน้ำหนักทีมชาติไทย
เจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกปี สองพันสิบสอง ที่พัทยาเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
นอกจากนี้นะคะนายกกิตติมศักดิ์สมาคมกีฬายกน้ำหนักยังกล่าวต่อด้วยนะ
ว่าได้ทำหนังสือไปถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะให้ตั้งคณะกรรมการอิสระสอบสวนข้อเท็จจริง
กับการที่คณะกรรมการบริหารของสมาคมทั้งหมดลาออกเพื่อความโปร่งใส
ซึ่งก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ แปด มีนาคมนี้นะคะ
โดยการเตรียมส่งนักกีฬาทีมชาติแข่งขันในรายการต่างๆก็ยังคงดำเนินต่อไป

ขณะที่การฟ้องร้องเอาผิดกับนักข่าวที่ปลอมตัวมาสัมภาษณ์สิริพุทธตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ
ทั้งทางอาญาและก็แพ่งด้วยนะคะ
ซึ่งก็จะส่งเรื่องให้กับสถานทูตเยอรมันต่อไปด้วยค่ะ